ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่กระบี่หน่อยฮะร้านกาแฟร้านหนึ่ง
เจ้าของร้านกำลังจะไปเปิดร้านเปิดมาปุ๊บพังงะเลย
ตกใจ มันใหญ่มาก ร้องกรี๊ดดังมากเลย เอาไปดูก่อนว่าอะไรที่ว่าใหญ่มาก
ค่ะนะฮะเดี๋ยวจะนี่ชาวบ้านมุงดูเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมดูบ้านเลขที่เห็นไหมตัวข้างหน้าเนี่ย โอ้
นี่ฮะก็ชงให้เขาสักแก้วแล้วกัน ฮะ สรุปเอาอะไร
มอคค่าคาปูชิโน่แมคคาอิโต้หรือเอาอิโต้ เดี๋ยวขอไปถามพี่เขาก่อน